สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เฉพาะตอนนี้เองมีหนึ่งปัจจัยที่ก่อตัวขึ้น
แล้วก็คาดการณ์ว่าหลังจากนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทย
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
นั่นก็คือพายุที่มีชื่อว่าพกสุรีนะครับ
ตอนนี้พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเล
ระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์นะครับ
พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้เองเนี่ยนะครับมีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณทางตอนบนของเวียดนามนะครับ
อีกลูกหนึ่งพายุลูกนี้เป็นพายุที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ

ยุลูกนี้เนื่องจากอยู่ค่อนข้างห่างจากเมืองไทยของเรานะครับ
จึงไม่มีบทบาทแล้วก็มีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรามากเท่าไหร่นะครับ
ทีนี้ตอนนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าทกสุรีกำลังพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้ก็จะเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่มเมืองของเรามากยิ่งขึ้น
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคกลางภาคตะวันออกฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
แต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบนฝนยังน้อยอยู่เพราะว่าถูกพายุนั้นดูดเข้าไปนะครับ
คาดการณ์เป็นแบบนี้นะครับว่าในช่วง สิบสี่ เนี่ยนะครับพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนไปใกล้ๆชายฝั่งของประเทศเวียดนามนะครับ
หลังจากนั้นจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนวันที่สิบห้านะครับแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปเข้าลาวเข้าบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนของไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของไทยเนี่ยนะครับในวันที่ สิบหก หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับในบริเวณทางตอนบนของพม่าในวันที่ สิบ
ซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับในช่วงที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่มาอยู่ใกล้เมืองของเราจะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
อาจจะทำให้ฝนตกเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนดังนั้นใครที่อยู่อาศัยในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ